ความคืบหน้าค่ะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่ของพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหารนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนไปแจ้งว่าที่บ้านหลังนึงเนี่ยพบศพผู้หญิงคนนึงนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
สภาพศพเหมือนกับถูกทำร้ายแล้วก็ถูกแทงแล้วก็เอาผ้ามาคลุมศพเอาไว้ค่ะ
พนักงานสอบสวนก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะคะตอนไปถึงเนี่ยก็คาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว สามสี่ ชั่วโมง
ก็เลยไปคุยกับญาติญาติของผู้ตายญาติญาติเล่าให้ฟังว่าโอ๊ยก็น่าจะเป็นสามีของผู้ตายนี่แหละที่ก่อเหตุ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยอยู่กินกับสามีคนนี้มาหลายปีแล้วมีลูกด้วยกันสามคนห้าขวบสามขวบสองขวบเขาทะเลาะกันทุกวัน
ทะเลาะกันจนเลือดตกยางออกทุกวันแล้วก็สามีชอบเล่นยาเสพติดชอบเล่นการพนันเนี่ยค่ะ
ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารเข้าไปพบศพนะคะตั้งแต่เมื่อวานศพของนางสาวทัดสวงชัยยายงอายุยี่สิบห้าปี
นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้านนะคะที่บ้านเหล่าครามตำบลคำอาหวนจังหวัดมุกดาหาร
สภาพศพก็มีผ้าห่มคลุมเอาไว้นะคะที่หน้าอกซ้ายใต้ราวนมมีร่องรอยถูกของมีคมแทงหนึ่งแผล
ต้นคอมีรอยเขียวช้ำเหมือนกับถูกบีบคอค่ะจนเลือดออกปากออกจมูก
ญาติผู้ตายบอกว่าคนก่อเหตุก็คือสามีนี่แหละสามีของผู้ตายนี่แหละชื่อว่านายนิวัฒน์คนเพียรอายุยี่สิบแปดปี
สามีผู้ตายติดยาเสพติดแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยทะเลาะกันทุกวันนะคะ
คาดว่าก่อนเกิดเหตุนายนิวัฒน์น่าจะไปขอเงินภรรยาเพื่อไปซื้อยาบ้ามาเสพ
แล้วก็อยากได้เงินไปเล่นการพนันภรรยาไม่มีเงินให้ก็เลยโมโหแล้วก็ก่อเหตุนี้

พันธุ์ตำรวจเอกชัยพรพงศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองมุกดาหาร
ลงพื้นที่ค่ะนำกำลังเจ้าหน้าที่ยี่สิบกว่านายเลยนะคะ
ออกตามหาตัว ก็ไปตามสถานที่ต่าง
ไปตามบ้านญาติแล้วก็ให้ญาติของนายนิวัฒน์เนี่ยช่วยหากันด้วย
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวน
ทะเบียน หกหนึ่งหกแปด มุกดาหารคันนี้ค่ะ
กระบะคันนี้เนี่ยเป็นรถที่นายนิวัฒน์ใช้เป็นภาษณะในการหลบหนีนะคะ

แล้วรถกระบะคันนี้ไปเกิดอุบัติเหตุอยู่
เนี่ยค่ะตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอคือรถพุ่งตกถนนอยู่อะค่ะ
ที่บริเวณถนนสายแก่นเท่านันทวัฒน์หมู่หกตำบลกุฎแคบ
เจ้าที่ก็ตรวจค้นนะคะตรวจค้นป่าอ้อยแถวนั้น
ที่อยู่ใกล้กับจุดที่เจอรถกระบะ
แถวนั้นสักประมาณห่างไปสามร้อยเมตร
สุดท้ายเจอตัวเจอตัวนายนิวัฒน์ค่ะ
แต่ตอนเจอตัวเนี่ยนายนิวัฒน์มีเลือดออกตามตัวเต็มไปหมดเลยนะคะ
คาดว่านายนิวัฒน์เอามีดที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละแทงตัวเอง
หวังจะฆ่าตัวตายเพื่อหลบหนีความผิดเนี่ยดูตอนที่เจอสิคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมุกดาหาร
มีดของกลางเอาไว้เป็นหลักฐานตอนเจอนอนอยู่แบบนี้
พันธุ์ตำรวจเอกชัยพรพงศักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองมุกดาหาร
บอกว่าตอนนี้ได้กำชับฝ่ายสืบสวนหาพยานหลักฐานให้มากที่สุด
ให้เจ้าหน้าที่จัดเวรยามเฝ้าคนร้ายด้วย
กลัวว่าจะเครียดฆ่าตัวตายในช่วงที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
แล้วก็ออกหมายจับเพื่อทำการจับกลุ่มแล้วก็ต้องนำตัวไปดำเนินคดีต่อไป
นี่ก็ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนใช่ไหม
เอาน้ำพ่นเอาเสื้อพัดให้ระบายอากาศอะไรไปก่อนนะครับ